ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะที่เราเล่าไปอะค่ะว่ามีคนร้ายสี่คน บุกเข้าไปที่กุฏิของพระนะคะ
รักษาการท่านเจ้าอาวาสวัดดอกไม้จังหวัดพระนครศรีอุทิยา
ไปปล้นพระแล้วมีภาพเนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะ
คือพระท่านบอกว่าคือจำเสียงได้จำเสียงเสียงมันคุ้นคุ้นครับ
สุดท้ายค่ะจับได้แล้วสองคนนะคะร่วมมือก่อเหตุสี่คนใช่ไหมคะ
พอจับได้แล้วเนี่ยสองคนนี้อายุแค่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะ
อายุสิบเจ็ดทั้งคู่แล้วสองคนนี้ก็เลยบอกตำรวจว่าอ๋อ
อีกสองคนที่ร่วมก่อเหตุด้วยกันอะก็อายุสิบเจ็ด อืม
เป็นเยาวชนกันหมดเลยค่ะคนหนึ่งหนีไปอำเภอหนึ่ง
คนนึงหนีไปอำเภอนึงแต่จับได้แล้วสองนะคะ
น้องครับตอนนี้เอาตังค์ไปทำอะไรอะตังค์ไปทำอะไรอะ เราได้คนเท่าไหร่หนุ่ม
สองคนนี้ค่ะอายุสิบเจ็ดทั้งคู่ค่ะนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.บางปะหัน
จังหวัดพระนครศรีธุยานะคะคือหลังก่อเหตุก็แยกย้ายกันหนี
คนหนึ่งหนีไปอำเภอนครหลวงคนหนึ่งหนีไปอำเภอพระนครศรีอยุธยา
แต่ก็ถูกจับนะคะก่อเหตุสี่ตอนนี้จับได้สอง
ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำยี่สิบเอ็ดกันยายน
คนร้ายได้เงินสดไปแสนกว่าบาทเลยนะคะย้อนเหตุการณ์สั้นแบบนี้ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยคนร้ายไปเคาะหน้าต่างกุฏิของท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดดอกไม้
พระสมุเกียรตินะคะท่านก็อยู่ในกุฏินี่แหละ
พระท่านก็เลยเปิดผ้าม่านดูเอ๊ะไม่เห็นมีใครแต่สุนัขมันเห่าเสียงดังเลย
ก็เปิดประตูออกไปดูคนร้ายสี่คนใส่หมวกกันน็อกสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
กระโดดข้ามรั้วดันประตูเข้าไปเลยเข้าไปในกุฏิของพระท่านเลยนะคะ
มีทั้งปืน มีทั้งมีด สั่งพระด้วยนะบอกว่าให้นั่งลง ก้มหน้าลง
แล้วคนร้ายก็หยิบเงินที่อยู่ในอังสะไปหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
เงินนี้เนี่ยนะคะคือเงินที่เตรียมจะเอาไว้จ่ายค่าพระเครื่องที่สั่งทำ
เพื่อแจกจ่ายในงานกระถิ่นนะคะ แล้วคนร้ายก็หนีไปเลยทางหน้าวัดค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านรักษาการเจ้าอาวาสเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ

ใช้อาวุธอะไรบ้างครับ มีปืนปืนมาบอกแล้วก็มีด
แล้วก็ล้วงเงินที่อังสะไปเลยครับ นี่นะคะ
พอจับได้สองคนเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำ
สองคนนี้ก็บอกว่าอ๋อทั้งแก๊งเนี่ย
ที่ไปก่อเหตุกันเนี่ยสี่คนอายุสิบเจ็ดหมดเลย
วางแผนนัดแนะกันที่ซุ้มไก่ชนแห่งหนึ่งในอำเภอบางปะหัน
ก็เลยชวนกันไปปล้นเงินพระกันดีกว่าชวนกันไปปล้นเงินพระคุณผู้ชม
ก็นัดแนะกันนะว่าไปวัดดอกไม้เอารถจักรยานยนต์สองคันนะ
ทั้งหมดก็เตรียมตัวเลยใส่หมวกไหมพรมมีหมวกกันน็อก
มีปืนเขาบอกว่าเป็นปืนปลอมค่ะ มีปืนปลอมแต่ก็มีมีดด้วย ครับ
ไปถึงก็เคาะหน้าต่างกุฏิเลยพอพระท่านเปิดประตูออกมาก็
เข้าไปข่มขู่พระบังคับให้เอาเงินมาให้หน่อย
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าขอเงินห้าพันไปขโมยเงินห้าพัน
พระท่านล้วงเงินออกมาจากสบงยื่นให้หมื่นหนึ่ง
จังหวะนั้นมีพระอีกรูปออกมาจากกุฏิก็พากันหนี
พร้อมกับเงินหมื่นบาทแบ่งกันคนละ สองพันห้าร้อย บาท
แล้วแยกย้ายกันไปอ้างแบบนี้นะครับที่จับได้
วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ไปที่วัดดอกไม้นะคะ
ไปคุยกับท่านรักษาการเจ้าอาวาสนะคะ
ก็ไปดูจุดที่คนร้ายเข้าไปไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ท่านก็บอกว่าคือคดีนี้มันก็อุกอาจจริง
คนร้ายแบบก่อเหตุในวัดน่ะไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น

ก็เลยต้องย้ำตำรวจในพื้นที่ว่า
คือจะต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
การก่อเหตุครั้งนี้เป็นในที่ศาสนาในวัด
มันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็
แล้วก็คนร้ายเนี่ยไม่เกรงกลัวต่อบาป
อันนี้ทำให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านไม่สบายใจ
ผมเรียนทุกวัดเลยว่าขณะนี้เราสั่งให้ยกระดับมาตรการป้องกัน
โดยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลทอดกฐิน
นะครับแล้วก็เราจะสั่งทุกโรงพัก วางมาตรการเข้ม
อีกสองคนยังหลบหนีอยู่นะคะ ครับ
เป็นเยาวชนกันหมดเลยตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่ามันไม่ตรงกันนะคะ
ข้อมูลจากท่านรักษาการเจ้าอาวาสท่านบอกว่าคนร้ายได้เงินไปแสนกว่าบาทแน่

แต่พอจับได้สองคนสองคนนี้มันบอกว่าได้เงินไปแค่หมื่นเดียว
แล้วก็แบ่งกันคนละสองพันห้ามันไม่ตรงกัน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมค่ะ